คุณผู้ชมคะใครที่เคยสั่งของแล้วเก็บเงินปลายทาง

ต้องจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยแกะของ
แต่กรณีนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะแกะของก่อน

ครับ รอดหัวขาดนี่ ก็ลองสิ
รู้เรื่องอะ อะมึงไม่รู้เรื่องไม่พูด เอาแล้วแกะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
มาที่หลังทะเลาะกันเพราะว่าอะไรลูกค้าได้พัสดุแล้วยังไม่จ่ายตังค์
แต่แกะของก่อนพอแกะของมาเสร็จแล้วลูกค้าไม่เอาของไงจะขอคืน
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าลูกค้าคนนี้นะผมไปส่งของปกติเลย
แต่เขาขอแกะสินค้าก่อนไม่ยอมจ่ายตังค์ไม่ยอมจ่ายตังค์
ทะเลาะกันแล้วนี่เขาเปิดเสื้อให้ดูรอยมีดที่โดนลูกค้าผู้ชายเนี่ยฟาดมาที่หลัง

เนี่ยค่ะตอนนี้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองกำแพงเพชรแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะครับบางทีเราก็ เหมือนเสี่ยงอะครับ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราแค่ไปส่งของเดียวอะครับบางที มัน บางทีเขาก็ทำเกินกว่าเหตุไปเราแค่
เป็นพนักงานส่งของเองพี่ครับ ได้ชิ้นละไม่กี่บาทหรอก อยากให้เห็นใจด้วยนะ ใช่ครับ พอฟังคุณมารุตก็เข้าใจนะ คือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องบริษัท
คือเขาเรียกอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับต้นทาง
เป็นเพียงแค่คนกลางมาส่งของเฉยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คู่กรณีเนี่ยคือนายสมนึกแก้วรูปเรานะคะ
บอกว่าคลิปที่เห็นที่ลงในโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นแค่บางช่วงบางตอนนะ
จริงพนักงานคนนี้ด่าผมหยาบคายมาก
ผมก็บันดาลโทษะเอามีดตีไปใครที่เจอแบบผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ทีนี้เราก็เลยถามไงว่าทางคนส่งของเนี่ยเขาไปแจ้งความเขาเอาผิดแล้วนะ
แล้วจะยังไงต่อลูกค้าก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
สินค้าเนี่ยมันไม่ตรงปกที่เราสั่งไปมันเหมือนหลอกขายอ่าและตอนนี้คือผมก็
ไม่อยากรับของก็บอกเอาของคืนไปแล้วพนักงานส่งของอะมันด่ามันบันดาลโทษะ
จังเลยอย่างนั้นอย่างนี้มันด่าไม่หยุดอะถ้าคุณโดนค่าปรับเดี๋ยวมาเอาเงิน
ที่ผม ผมก็พูดแบบนี้ ก็ของไม่ได้รับอะ อ่าด้ำด้ำมาด้ำมาด้ำเหรียญด้ำเหรียญ ด้ำเหรียญหดหญ้า อ่าเพราะมาอยู่ใกล้ เอาอะไรตีเขาอะพี่ ดำเหรียญหดหญ้า ครับผม
แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเราสั่งพัสดุอะไรมาแล้วเห็นห่อว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่
มันเล็กมันใหญ่กว่าที่เราสั่งมาจริงเราปฏิเสธไปตั้งแต่แรกมันก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้นะ
แล้วก็ให้เขาเอากลับไปส่งต้นทางแล้วค่อยไปเจรจากับต้นทางหรือว่าร้านค้าเนาะ
ไม่งั้นรายเดอร์ก็จะรับเคราะห์เป็นแบบนี้ตลอดเวลาคุณปัญหาแบบนี้มันแก้ไม่ตกกันสักทีเลย
จริงค่ะ เออนะฮะคุณผู้ชม